มีเรื่องมาเตือนภัยนะครับมีแก๊งมิจฉาชีพที่ปลอมสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วนำไปขึ้นเงินกับพ่อค้าแม่ค้ามีผู้ตกเป็นเหยื่อหลายพื้นที่
สูญเงินทั้งหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนนะครับ เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณบงกฎจุ้ยนิ่มครับ
สกุลพิพัฒน์เทพวงศ์พ่อค้าร้านผัดไทยที่จังหวัดอุดรธานี
พอเอาไปขึ้นเงินที่กองสลากต่อไม่สามารถขึ้นเงินได้
เจ้าหน้าที่แจ้งเป็นลอตเตอรี่ปลอมเจ้าตัวยอมรับระวังยาก
เพราะมิจฉาชีพกลุ่มนี้ทำเนียนมาก
ขนาดใช้แอปพลิเคชันของกองสลากตรวจ

แต่ได้ถ่ายรูปคนร้ายเอาไว้เป็นหลักฐาน
โดยเป็นชายอายุประมาณห้าสิบปี
ใส่เสื้อลายสก๊อตและสวมหมวกแก๊ป

สแกนดู หรือส่อง ครับ หรือ
ขูดดูยังไงคือไม่รู้ครับผม ถึงกองสลากถึงจะรู้ครับ เพราะว่าเขาตรวจเป็นเป็นของ

แม่ค้าลอตเตอรี่ในตลาดสดเทศบาลตำบลทองผาภูมิ
นำลอตเตอรี่ปลอมที่มีหมายเลขตรงกับรางวัลที่๒
ง งวดที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา

พร้อมกับเล่าว่าลอตเตอรี่ปลอมฉบับนี้
มีชายอายุประมาณสามสิบห้าปี
นำมาขอขึ้นเงินเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
โดยสังเกตหน้าตาไม่มีพิรุธแต่อย่างใด

เพราะแถวนี้มีคนนำลอตเตอรี่มาขึ้นรางวัลใหญ่บ่อย

หลังจากนั้นได้นับเงินส่งให้ไปจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท

ซึ่งชายที่ถูกรางวัลได้นำสำเนาทะเบียนบ้าน
และลงชื่อพีชพงสุวรรณพร้อมที่อยู่
และเลขบัตรประชาชนไว้ที่หลังลอตเตอรี่ให้
เมื่อวันที่สามพฤษภาคมเธอได้นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินที่กองสลาก
แต่ถูกกองสลากเก็บไว้พิสูจน์และถูกตีกลับมา
จึงได้รู้ว่าเป็นสลากปลอม มีการเปลี่ยนตัวเลขสามตัว
นอกจากนี้เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมปีที่แล้ว
มีมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่งประมาณสี่คน
นำลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินกับร้านขายลอตเตอรี่
ของนายสมชายชูดวงและนางกัญญพัฒน์เมืองมา
ภายในซอยฉลองกรุง สามสิบเจ็ด เขตลาดกระบัง
จำนวน ยี่สิบเจ็ด ใบเป็นเลขท้ายสองตัว สิบสาม ใบ
ถูกสามตัวหน้าอีกสิบสามใบและรางวัลที่สี่ หนึ่งใบ
สูญเงินไปเกือบสองแสนบาท

ถึงตอนนี้เนี่ยเราจะนั่งรอนานผิดปกติ
เขาก็มาบอกว่าช้าหน่อยนะ

คุณครับ หวยคุณปลอมนะ

เขาก็จะบอกว่านี่ของคุณปลอมตามเลขอ่าเลขเลขนี้
สมมติว่าเนี่ยจริงมันเลขหกกับเลขเก้าเขาปลอมเป็นแปดแปด
นะแล้วก็บาร์โค้ดเนี่ยเขาก็ปลอม

เนี่ยคุณจับดูสิมือคุณรูดสิ
เนี่ยเราก็รูปแล้วมันก็ไม่มันไม่ผิดปกติ

คุณต้องดูใจเย็นค่อยรูด

แงะนี่ขึ้นมา บาร์โค้ดขึ้นมาถึงจะออกมาให้เรารู้อ๋อถึงบางอ้อแล้ว ด้านพันตำรวจเอก
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เปิดเผยว่ากรณีที่มีผู้นำสลากปลอม
ไปขึ้นเงินรางวัลการกระทำดังกล่าว
เป็นความผิดอาญามีโทษจำคุกและปรับด้วย
ขอให้ผู้ประกอบอาชีพรับซื้อรางวัล
ใช้ความระมัดระวังตรวจสอบสลากอย่างละเอียด
และถี่ถ้วนมากขึ้นโดยขอให้ผู้มาขึ้นรางวัล
แสดงบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมถ่ายสำเนา
รวมทั้งให้เขียนหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ
ไว้ที่ด้านหลังสลากและให้ลงลายมือชื่อไว้ด้วย
หากผู้ใดที่นำสลากปลอมแปลง
หรือแก้ไขตัวเลขไปใช้ขอรับรางวัล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะมีความผิดอาญามีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปี
และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท
จริงแล้วทางกองสลากมีวิธีตรวจสอบเบื้องต้น
เช่นยกสลากขึ้นหาแสงส่องลายน้ำรูปวายุพัก
สลักมีสีเหลืองบางและเหนียว
ตรวจสอบด้วยแบ็คไลท์มีเส้นไหมในเนื้อกระดาษ
หึกที่ใช้พิมพ์ตัวเลขสีส้มต้องสว่างชัดเจน
แต่พิสูจน์เบื้องต้นแบบนี้ใช้ไม่ได้กับมิจฉาชีพกลุ่มนี้
ที่บอกว่าใช้ไม่ได้เป็นเพราะว่า
จุดแรกจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่สุด
ที่ทำให้ร้านรับซื้อสลากถูกหลอก
แล้วนำมาแปะใส่สลากของแท้ที่ไม่ถูกรางวัล
เมื่อทางร้านใช้แอปพลิเคชันของกองสลากตรวจสอบ
ก็จะขึ้นว่าสลากใบนั้นถูกรางวัลนั่นเอง
จุดที่สอง ตัวเลขและฟอนต์ภาษาอังกฤษใต้ตัวเลขแต่ละฐาน
จุดนี้เป็นอีกจุดที่มิจฉาชีพปลอมได้แนบเนียน
เรียกได้ว่าสมบูรณ์เทียบเท่าของต้นฉบับเลยทีเดียว
ตัวหนังสือภาษาไทยที่กำกับตัวเลขบริเวณแถบขวาของกองสลาก

มิจฉาชีพสามารถแปลฟอนต์ภาษาไทยได้สมบูรณ์เทียบเท่าของต้นฉบับ
ทำให้การตรวจสอบเป็นไปด้วยความยาก
ดังนั้นวิธีที่คนร้ายใช้ปลอมสลากใช้การตรวจสอบเบื้องต้นไม่ได้
มีจุดเดียวเท่านั้นคือบาร์โค้ดในสลากแต่ละใบ

ที่จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นใบจริงหรือใบปลอม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน